แล้วก็เดี๋ยวดิฉันจะพาเข้าป่าลึกหน่อยเพราะว่าจะพาไปสักการะรอยพระพุทธบาทบนใบโพ
เขาว่ากันว่าเป็นรอยพระพุทธบาทใบโพหนึ่งเดียวในโลกแต่ว่าไปลึกนิดนึงนะคะ
เตรียมตัวสำหรับการเดินทางให้ดีแล้วไปกันที่พิษณุโลกค่ะ ใช่ค่ะ
ตามไปชมรอยพระบาทนะคะเป็นรอยพระพุทธบาทที่กลุ่มผู้ที่มีความเชื่อความศรัทธาเขาเรียกกัน
อยู่ในป่าลึกของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าตำบลเนินเพิ่มอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลก ครับ
เป็นรอยที่ไม่ได้อยู่ในเส้นทางการเดินป่าท่องเที่ยวของอุทยานนะแต่ว่ามันอยู่ในป่าลึก
และคนที่จะนำทางเข้าไปเนี่ยก็มีน้อยต้องประสานงานกับทางหัวหน้าอุทยานด้วยเพื่อทำการขออนุญาตก่อนนะคะ
แล้วเขาก็จะมีการจัดเจ้าหน้าที่อุทยานมาดูแลให้ถูกต้องก็คือต้องทำตามคำแนะนำของทางเจ้าหน้าที่
โดยการเข้าไปเยี่ยมชมครั้งนี้นะคะก็เนี่ยค่ะได้เจ้าหน้าที่ฝ่ายศูนย์บริการนักท่องเที่ยวของภูหินร่องกล้า
เป็นคนเก่าแล้วก็เป็นคนที่เรียนรู้ประวัติศาสตร์ด้วยพาเข้าไปสักการะบูชา
พอเข้าไปคุณดูนะ เข้าไปก็จะพบรอยพระพุทธบาทจำนวนสี่รอยด้วยกัน ยังไง
ครับแล้วก็ยิ่งชวนให้เกิดอัศจรรย์ใจแก่ผู้ที่พบเห็นมากก็คือ
ที่บริเวณตรงกลางรอยพระพุทธบาทเนี่ยนะคะจะปรากฏเป็นรูปใบโพ
แต่ส่วนรูปใบโพนั้นนะถ้าใช้มือสัมผัสนะคุณ
มันนูนขึ้นมาจากผิวนิดนึงอะ สัมผัสได้ว่ามันไม่ได้เป็นร่องลงไปหรือไม่ได้เรียบ
มันจะนูนขึ้นมานิดหนึ่งโดยทางพระผู้ใหญ่จากวัดท่าสุงอุทัยธานีนะคะ
ท่านบอกว่ารอยเท้าหรือรอยพระพุทธบาทที่มีใบโพนี้นะ
มีที่เดียวที่พบเห็นก็คือที่นี่แหละภูหินร่องกล้า
ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกด้วยดังนั้นนะคะ
ทางอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าจะต้องขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวทั่วไปก็คือ
อย่าเข้าไปโดยไม่ได้รับอนุญาต และอย่านำของแข็งๆ ไปขูด อ๋อ
หรืออยากขูดแรงแรงด้วยอะไรก็แล้วแต่อย่านำสีทองแผ่นทอง
หรืออะไรที่มันไม่ใช่ธรรมชาติไปแต่งแต้มไปติด
เพราะอาจจะทำให้รอยพระพุทธบาทมันสึกกร่อนลงได้ ครับ
เพราะฉะนั้นไปเที่ยวแล้วไปเจอรอยพระพุทธบาทที่ชาวบ้านแถวนั้นเขามีความเชื่อกัน
เราก็ต้องช่วยกันดูแลบำรุงอนุรักษ์เอาไว้
เพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในอนาคตเราจะได้เห็นความงดงาม
ความอุดมสมบูรณ์แบบนี้ที่มันยังคงมีความสวยงาม
ตามแบบฉบับธรรมชาติอยู่อีกนานเท่าไหร่
ถ้าเราไม่ช่วยกันคนละไม้คนละมือไปเที่ยวแล้วก็ดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติกันด้วยนะจ๊ะ
บางคนสนนะนะอยากจะเอามือไปถูรูปลงรูปไลค์
จับสัมผัสเบาเนี่ยได้ค่ะแต่อย่าขูดหรืออย่านำแผ่นทองไปปิดค่ะ
ก็ไปสักการบูชากันเพราะเชื่อกันว่าสักการะรอยพระพุทธบาท
ก็ถือว่าเป็นสิริมงคล สูงสุดอีกอย่างหนึ่ง ค่ะ เออ ถูกต้องที่พิษณุโลกนี่ บ้านผมของดีเยอะ อืม